ไทยรัฐทีวียังมีกีฬาดีให้ดูกับศึกยอดมวยไทยรัฐครับ

เสาร์นี้คู่เปิดหัวแดนบุรพาเล็ก
สิทธิพันธ์อ้วนหรือว่าสขเล็กเขตทวีวัฒนา
ขอประเดิมสีเสื้อใหม่ด้วยการเอาชนะ
เด่นชุมพรมรัชพัฒน์หมู่บ้านจอมบึง
ที่เคยชกกันมาสองครั้งแล้วก็แดงบุรพาเล็ก
เอาชนะคะแนนมาหนึ่งครั้งและชนะน็อกหนึ่งครั้ง

เจ้าตัวบอกนะครับว่าหากผ่านได้
ขอกลับมาล้างตากับทางเดชฤทธิ์ปอเตลกุล สองครั้งแล้วครับ อ่าของผมชนะเขาสองครั้ง ชนะน็อกครั้งชนะคะแนนครั้ง ครับผม ครับเป็นยังไง อืม แล้วทำไมเขามากล้าเจอเราอีกเขาไม่เข็ดอีกเหรอ ก็ฟอร์มเขาดีขึ้นมาของผมต่ำลงลดลงหน่อย แต่ฟอร์มของเด่นชุมพรก็ดีขึ้นมา ครับผม ครับ
ก็ถือว่าถูกที่ถูกเวลาแม้ว่าจะเคยชนะมาสองครั้ง
แต่ช่วงหลังเขาสดขึ้นมาส่วนเราเนี่ย
เอ่อทำฟอร์มโรยลงไป อ่า

กับเด่นชุมพรนี่วัวเคยค้าม้าเคยขี่ไม่กลัวนะ

ส่วนคู่เอกนำรายการไข่หวานเล็กต่อหลักสองครับน้ำหนักสองป.
นะครับได้น้ำหนักมาเจอกับกล้องนครบานสกิจรุ่งโรธ
พิกัด หนึ่งร้อยสี่สิบสาม กับ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับ คู่นี้เจอกันมาแล้วครั้งหนึ่งที่ราชดำเนิน
วันนั้นกล้องนครบานเอาชนะอย่างดุเดือด
ทางผู้ดูแลก็คืออาจารย์ประกิจสกิจรุ่งโรธก็ยังมั่นใจว่าจะย้ำแค้นอีกครั้ง
แล้วก็บอกว่าไปดูดวงมาครับปีนี้เป็นปีทองของกล้องนครบาน
ส่วนคู่รองแสนเหลี่ยมบ้านเจริญศุกร์เคยชนะมาต่อหนักสามปอนด์เลยครับ
เจอกับฉลามศึกสขวานิชหรือว่าชื่อเก่าของเขานะครับ
ก็คือทางโชชัยพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบแปดกับหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดปอนด์
ห้ามพลาดครับศึกยอดมวยไทยรัฐนัดเปิดศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เวลาบ่ายสามถึงห้าโมงเย็นครับ